สำหรับงานประกาศรางวัลเพราะว่านานทีปีหนค่ะ
พี่อ้ำพัชราภาของเรานะคะ
จะออกงานแล้วก็ไปรับรางวัลด้วย
แล้วเมื่อวานนี้โอ้โหความสวยออร่าเปล่งประกายมากสุด
ไม่ไปถามเรื่องรางวัลอยากจะไปถามเรื่องหัวใจเขามากกว่านะคะ
ตกลงตอนนี้หัวใจเรื่องที่ว่ามีรุ่นน้องมาขายขนมจีบอะไรอย่างนี้
จริงหรือเปล่านะคะแล้วก็เห็นโซเชียลอัปเดตกันบ่อยเนี่ย
เป็นใครกันแน่จะเป็นไฮโซกันหรือว่าไฮโซเจมมี่
ตัวจริงใครตัวหลอกและหัวใจตอนนี้เป็นสีชมพูฟรุ้งฟริ้ง
ตามวัยจริงหรือเปล่าไปถามพี่อ้ำค่ะ
น้องในกลุ่มรู้จักมาตั้งห้าหกหกปีแล้วค่ะ
คือถ้าไปดูรูปเก่าก็ยังเคยมีเขาอยู่ด้วยค่ะ
นี่ก็เป็นน้องของเพื่อนในกลุ่มค่ะ
ก็ไม่ค่อยได้เจอกันก็เจอกันบ้างอย่างนี้ค่ะ
ไม่มีอะไรเลยค่ะข่าวก็เขียนกันไปเนอะ

บางทีเขาก็ไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยต้องเป็นข่าวอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้
เพราะเราอยู่มานานก็เลยไม่อยากพูดอะไรรอพูดทีเดียวแล้วกันค่ะ
อยากเข้ามาใกล้นะคะต้องบอกทุกคนอะไรอย่างนี้

ใจ เฉยไม่มีอะไรคืบหน้าเลยค่ะ
แต่ก็ไม่ได้คุยกับใครเป็นพิเศษค่ะจริงเลย
เพราะว่าก็อยู่คนเดียวก็เหงาแต่มันก็ชินแล้วอะ
ทุกวันนี้อ้ำตื่นมาก็เล่นกับน้องหมาไปออกกำลังกาย
ไม่มีเลยหาให้หน่อยสิ
พูดชัดฟังชัดนะคะว่าไม่มีเลยนะคะ
คนที่ไปไปด้วยก็เป็นรุ่นน้องทั้งนั้น
และที่จะไม่ถามถึงก็คงเป็นไปไม่ได้

เพราะว่าแฟชั่นชุดว่ายน้ำเนี่ยโอ้โห
พี่อ้ำบอกว่าสะสมชุดมาเป็นปีนะ

แล้วก็ปลื้มสุดค่ะเพราะว่าบางภาพนี้นะคะ
ยอดกดไลค์ทะลุล้านเลยทีเดียวค่ะ

สะสมมาเกือบปีค่ะยี่สิบแปดชุด

เอาไปจริงเอาไปหกเจ็ดชุดจำไม่ได้ประมาณนี้
มีรูปหนึ่งที่แบบยอดไลค์ถึงล้าน

ค่ะอันนั้นก็ไม่กินข้าวเช้าค่ะถ่ายก่อน
ตื่นมาแต่งหน้าแต่งหน้าแต่งหน้าถ่ายก่อนเลยค่ะ

เราก็เออก็ชอบก็ไม่ได้โป๊อะไรมากมายเนาะ

เมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปว่าเขาไปรับรางวัลกันนั่นเองนะคะ
จะบอกว่าแอบแซวน้องที่อยู่ข้างเห็นไหมคะคุณ

แต่ว่าด้านข้างคือณเดชน์ยายาเข้ามาเป็นคู่นะคะ

พี่อ้ำก็เลยแอบแซวว่าเขามีคู่กันหมดแล้ว
ส่วนเราเนี่ยยังไม่มีใครนะคะ นะคะก็ยินดีกับคุณอ้ำพัชราภาด้วยนะคะที่ได้รางวัล